น้ำมันเนี่ยเข็มกระดิกไปสองเข็มไปสองขีดเนี่ยโอ้โหใจใจไม่ดีเลย ขอขอถามหน่อยนะคะเต็มถังเนี่ยพันห้าอยู่กันไหมคะ โอ้โหมันทะลุเรียบร้อย นะคะ เนี่ยค่ะเป็นปัญหาของเรื่องราคาน้ำมันแต่ถ้าน้ำมันแพง ตอนนี้พันเก้า ไม่ไหว
แบบนี้แล้วเข้าปั๊มไปเติมน้ำมันกลับไม่มีน้ำมันสักหยดนี่มันโอ้โหน่าโมโหนะคือผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เข้าปั๊มแล้วบอกเด็กปั๊มว่าอียี่สิบแปดร้อยเขาก็เอาหัวจ่ายน้ำมันเนี่ยมาใส่แล้วก็เดินออกไปดูรถคันอื่น
แล้วพอเสร็จปุ๊บเธอก็จ่ายเงินไปแปดร้อยแล้วขับรถออกมา
ปรากฏว่าขับรถไปไกลค่ะสังเกตตัวมาตรวัดน้ำมันเนี่ยเข็มมันไม่ขึ้น
เธอก็เลยย้อนกลับมาแล้วก็มาโวยเด็กปั๊มแบบนี้เลยค่ะ
ก็กะแล้วว่าว่ามันต้องแปดร้อยสองคันแต่ว่าเติมแค่คันเดียว
น่าจะพูดกับเขาดีๆครับไอ้เจ้าแม่กูแซ่บจริงๆเลย
โอ้นี่หลังจากที่เธอย้อนกลับมาแล้วนะ ก็มาโวยเด็กปั๊ม อืม

แบบเติมน้ำมันยังไงแบบลืมเติมให้อะไร
ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ใช่แต่ว่าแต่ว่าต้องต้องบอกแบบนี้นะไอ้ คลิปนี้มันอยู่ในโซเชียลมันก็จะเป็นความเห็นคนอีกฝ่ายหนึ่งว่าอ้าวแล้วเจ้าของรถไม่ได้ดูหรอว่าขีดมันไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะก็มีหลากหลาย
เธอก็มาด้วยอารมณ์ที่ดุเดือดทีเดียว

แต่น้ำมันไม่เข้าถังเจ้าของรถก็เลยวนรถกลับมาที่ปั๊มเดิม
ระยะทางไปกลับเนี่ยร่วมร้อยโลนะที่ย้อนกลับมาเนี่ย
เพื่อทวงความยุติธรรมเพราะว่าเธอเสียเงินไปแล้วเนี่ยแปดร้อยบาท

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
คลิปนี้ถูกแชร์ลงโซเชียลมีหลายคนร่วมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
บางคนเห็นใจเจ้าของรถนะนะคะเพราะว่าต้องย้อนกลับมาในไกลทีเดียว
ขณะบางคนคอมเมนต์ตำหนิเจ้าของรถว่าก็พูดดีกับเด็กปั๊มก็ได้
เย็นใจเย็นไม่เห็นต้องตะโกนใส่เลยก็สงสารเด็กปั๊มอะนะคะ
เอาละเหรียญมีสองด้านคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตัดสินจากคลิปแค่ไม่กี่นาทีนะคะเดี๋ยวเรามีความเห็นจากหลายๆฝ่ายมาให้ได้ดูกันคือล่าสุดเจ้าของรถเนี่ยคุณสิรินทรอรุณรัศมีเนี่ยได้ไลฟ์ชี้แจงค่ะ
เธอเล่าว่าขับรถจากอุบลราชธานีกำลังจะกลับกรุงเทพในวันนั้นน่ะ
เธอก็เลยแวะเติมน้ำมันที่ปั๊ม
สั่งเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ไปแปดร้อยบาท
ทีนี้เด็กปั๊มเนี่ยเอาหัวจ่ายเสียบถังน้ำมันแล้วก็เดินหายไป
พอถึงเวลาก็มาเก็บเงินเธอก็จ่ายไปแปดร้อยบาท
หลังจากนั้นก็ขับรถออกจากปั๊ม
ปรากฏว่ามาตรวัดน้ำมันมันไม่ขึ้นเลยสักขีด

ทีนี้พอหยิบใบเสร็จมาเช็คดู
ปรากฏว่าเด็กไม่ได้เติมน้ำมันให้นะคะ
แถมใบเสร็จที่ได้มาที่อยู่ในมือเนี่ยมันคือเติมน้ำมันดีเซลอะแปดร้อย
แต่เธอบอกให้เด็กเนี่ยเติมอียี่สิบแปดร้อย
ปรากฏว่าบินก็ไม่ตรงกันอีกน้ำมันก็ไม่ได้อีก
สุดท้ายเธอก็เลยต้องย้อนกลับไปที่ปั๊ม
ไปสอบถามเด็กปั๊มอย่างในคลิปค่ะ ฉันโดนโกงค่าน้ำมันในใบเสร็จเขียนอยู่ว่าดีเซลแต่ขอโทษจ้ะรถฉันเติม อี ยี่สิบ แปดร้อยบาทไม่ได้ลงถังสักถังถ้าฉันไม่กลับไปโวยวายอะฉันก็ไม่ได้น้ำมัน
ฉันถามแล้วฉันถามดีๆก่อนแล้วว่าเติมหรือยังพี่เติมหรือยังเด็กปั๊มได้ตอบถึงสามครั้งว่าเติมแล้วพี่เติมแล้วพี่
จนฉันเปิดใบเสร็จ เขาก็เริ่มอ่อนลงตามคลิป

ก็มีการชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่ากระแสสังคมก็ก็ไปหาเธอพอส
ทัวร์ก็ไปลงเธอเหมือนกันนะในโซเชียลว่า
ทำไมต้องไปด่าเขาขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะฮะ
เอาล่ะไปไปดูความเห็นของทางเด็กปั๊มกันหน่อย
คือเราก็ไปสอบถามความจริงฝั่งเด็กปั๊มนะคะ
อ้างว่าวันนั้นเนี่ยเขาเสียบหัวจ่ายใส่ถังน้ำมันแล้ว
แต่ว่าลืมกดจ่ายน้ำมัน
ประกอบกับมีรถเข้ามาเติมน้ำมันเยอะมาก
ก็เลยลืมไปว่ายังไม่ได้กดจ่ายน้ำมัน
เขายืนยันว่าไม่ได้คิดจะโกงลูกค้า
เพราะว่าทำงานมาหกปีไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้
กรณีนี้ยอมรับว่าผิดพลาดเอง อื

ช่วงนั้นอาจจะรถเยอะ เออ ค่ะ